ครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นปลายปีแบบนี้เป็นการกระตุ้นยอดขายช่วงปลายปี
ค่ายรถยนต์ก็มีการจัดโปรโมชั่นจัดแคมเปญหวังจะปั่นยอดขายครับ
ส่วนรถยนต์ระดับพรีเมียมเองก็มีการเปิดตัวนวัตกรรมสุดหรู
แล้วก็เอามาอวดโฉมในงานนี้ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ Rolls-Royce Phantom Drophead Coupe รถยนต์เปิดประทุนคันเดียวและคันสุดท้ายในภูมิภาคเอเชียที่นำมาจัดแสดง เป็นรถยนต์ที่มีราคาจำหน่ายสูงสุดภายในงานถึง สี่สิบหกล้านห้าแสนบาท รูปลักษณ์ที่โดดเด่นได้แนวคิดมาจากเรือยอชต์ ฝากระโปรงหน้าทำมาจากเหล็กกล้าปัดเงา
และฝาปิดช่องเก็บหลังคาด้านหลังทำมาจากไม้สัก
ภายในตกแต่งด้วยโทนสีซีเชลใช้หนังพิเศษ
ถอดแบบมาจากการตกแต่งภายในของเรือยอร์ช
มีก้านพวงมาลัยโลหะ ปักสัญลักษณ์ของโรลส์รอยซ์ที่พนักพิงศีรษะทั้งหมด
ทุกขั้นตอนทำด้วยฝีมือมนุษย์ทุกชิ้น
นอกจากโรสลอยที่นำมาจัดแสดงแล้ว
ยังมีรถยนต์ระดับพรีเมียมอีกหลากหลายรุ่น
นายพัทรพงศ์อาชาปาลสิริ
เปิดเผยถึงภาพรวมตลาดรถยนต์พรีเมียมในช่วง เก้า เดือนที่ผ่านมา
ว่าตลาดรถยนต์ประเภทนี้เติบโตขึ้นร้อยละ หกจุดสอง
ส่วนภาพรวมตลาดตลอดทั้งปีคาดว่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้น
มากกว่าปีที่ผ่านมาร้อยละห้าถึงร้อยละหก
ซึ่งการจัดงานนี้จะเป็นตัวกระตุ้นให้มียอดขายเพิ่มยิ่งขึ้น
และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตลาดยังคงเติบโตมากยิ่งขึ้น
เพราะว่ากลุ่มลูกค้าที่ซื้อรถประเภทนี้ยังมีกำลังทรัพย์
เรามองตลาดพรีเมียมในปีนี้เนี่ยน่าจะยังมีทิศทางที่ดีอยู่
อย่างน้อยเนี่ยก็คงคงดีกว่าปีที่แล้วนิดหนึ่ง
ประกอบกับปัจจัยของปีนี้เองเนี่ย

แล้วก็มาในจังหวะที่ผมว่ากระตุ้นการใช้จ่าย
นะครับ แล้วคนเนี่ยก็เริ่มให้ความสนใจ
แล้วก็ผู้ค้าต่างก็เปิดตัวรถรุ่นใหม่กันค่อนข้างเยอะ

แล้วก็กระตุ้นให้กับผู้บริโภคเข้ามาใช้จ่ายมากขึ้น
แล้วก็หันมาซื้อรถเพิ่มเติมในช่วงปลายปี

เช่นเดียวกับประธานจัดงานมหากรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบสาม
มองว่าตลาดรถยนต์ระดับพรีเมียมในไทยจะยังเติบโตต่อเนื่อง
แม้ว่าภาพรวมของเศรษฐกิจยังคงทรงตัว
เนื่องจากกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้มีพื้นฐานทางการเงินที่ดี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน